ว่าวันนี้นะครับรายละเอียดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พรรคก้าวไกลประกาศเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยนะครับ
นำจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลนะครับ
จะเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากภักดิ์เพื่อไทยในการโหวตรอบหน้า

หยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของขั้วอำนาจเดิมครับ เราจำเป็นต้องขอโทษ ต่อพี่น้องประชาชน และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขา ไม่ยอมให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ของเราในฐานะพรรคอันดับหนึ่งยังคงอยู่ นั่นคือการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ ของรัฐบาลเดิมให้สำเร็จ
พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ

คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ดังนั้นในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไป
พรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อแคนดิเดต

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ

เคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล
นี่คือนายชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
เลขาธิการพักเก้าไกล

ทุกองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ทุนผูกขาดและองค์กรต่างๆ

โดยนำเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาบังหน้า
และอ้างความจงรักภักดีมาปะทะ

เพื่อหวังตัดสิทธิทางการเมืองแก่นำพัก

ด้วยเหตุนี้สวยังสวนมติมหาชน

ตามเสียงส่วนใหญ่สภาพผู้แทนรัศดร

ตีความข้อบังคับของรัฐสภา

เพื่อขัดขวางการเสนอชื่อนายพิธาลิ้ม
เจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี

และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า

แต่ต้องหยุดการสืบทอดอำนาจ

มีเงื่อนไขเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการเข้าร่วมรัฐบาล
กับเพื่อไทยหรือไม่นะครับ

เมื่อถามว่าพักเพื่อไทยได้เสนอชื่อมาหรือยัง

ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นชื่อใครต้องรอ
กับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งแต่จะเป็นใครก็ได้

ยังจับมือกันแน่นครับ โอเคไหมครับ ไม่เสียขัดใช่ไหมคะว่าถ้าเพื่อไทยเขาไม่ชูนโยบายในเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งสองเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของก้าวไกลไม่ใช่เรื่องของเพื่อไทย ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับตอนนี้ก็ต้องชัดเจนโดยมารยาทนะครับเมื่อพรรคก้าวไกลได้เปิด นะครับ
ให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว

การจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้คงต้อง

สำหรับรายชื่อแคนดิเดตของทางเพื่อไทยถ้าเป็นคุณเศรษฐาทางก้าวไกลโอเคไหมคะจากมติพรรคนะคะ

ไปจำกัดเรื่องตัวบุคคล

พรรคก้าวไกลจะพร้อมที่จะเสน

นักข่าวถามต่อบอกว่าพักเพื่อไทย
คุณชัยธวัฒน์ระบุว่าต้องพูดคุยกันในแปดพรรค
ส่วนเงื่อนไขไม่เอาลุงนะไม่เอาลุงยังเป็นจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคก้าวไกลเนี่ยที่จะไม่ยอมเสียสัจจะต่อประชาชนเนี่ย
แต่หากภักดิ์เพื่อไทยไปขอเสียงจากพลังประชารัฐมาร่วมด้วย
แต่มีข้อแม้บอกไม่เอาลุงป้อมเนี่ยนะ
คุณชัยธวัฒน์บอกอย่าเพิ่งด่วนสรุปแทนเพื่อไทยเขา
เพราะข่าวออกมาเยอะแต่การพูดคุยอย่างเป็นทางการยังไม่เกิดขึ้น
หลังจากนี้การหาเสียงสวมาเพิ่ม
ก็เพื่อไทยรับไปดำเนินการครับ
ค่ะหลังจากการแถลงของทางก้าวไกลนะคะ